ฮัลโหล เออ มื้อนั้นฝนตกหนักอยู่บ่ หนักติ ป๊าด ซ่างว่า
น้ำท่วมฮอดใส่ล่ะฮอดหลังคาล่ะไป ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า
เอาสัญญาณคือตัดไป โอ้ยหรือโตนหมูเด้บานนี่น้ำท่วม
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
โทรหาเพื่อนที่อุบลราชธานีจะเช็คสักหน่อยนะคะว่าระดับน้ำไปถึงไหนแล้ว
สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
แม้ว่าพายุโนรูจะผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าณช่วงเวลานี้
ฝนยังคงตกหนักอยู่เลยนะคะเพราะถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
และสองปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง
ว่าจะเป็นร่องฝนและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ช่วงนี้กำลังแรงด้วย
ถ้าอย่างนั้นมาตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันหน่อย
เริ่มที่ภาคแรกค่ะภาคเหนือและภาคอีสาน
ฝนลดลงนะคะเอาโดยรวมแต่ก็ยังคงตกอยู่เลยในหลายพื้นที่นะคะ
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่น่ะมีลมแรงด้วยช่วงนี้
พื้นที่รุ่มเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันนะคะใกล้ทางน้ำไหลผ่านเนี่ยก็ระวังน้ำป่าด้วย
ส่วนพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
มีลมแรงด้วยค่ะจุดที่มีฝนตกหนักสะสมระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วย
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงสองเมตรส่วนภาคใต้ฝนเยอะทั้งสองฝั่งเลย
อันดามันและอ่าวไทยโดยเฉพาะอันดามันค่ะมีฝนตกมากที่สุดเลย
ร้อยละแปดสิบของพื้นที่แน่แม้และมีลมพัดแรงด้วย
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ระวังนะคะ
อันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่งกรุงเทพและปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ
หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่มีลมด้วยค่ะ
ช่วงนี้ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะคะ
ส่วนพื้นที่ไหนที่มีน้ำท่วมขังแล้วโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีไม่ใช่น้ำขังเท่านั้นนะคะ
ระดับน้ำท่วมเลยส่งกำลังใจไปนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สะพานปลาค่ะมาเลือกซื้อปลาแม้สดทั้งนั้นเลยนะคะ
จะใช้โอกาสนี้เตือนพี่ชาวประมงด้วย
คลื่นมันสูงนะพี่นะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
ว่าแต่พี่เนี่ย เหมือนจะใกล้เข้ามาแล้วนะ
อยากจะเตือนพี่เขาเต็มทีอยากจะให้ปลารอบนี้เป็นรอบสุดท้าย
พี่มาแล้วนะโอ้ยสดทั้งนั้นเลยเหมายกรังเลยค่ะพี่
แต่หนูบอกพี่นิดนึงนะงดออกจากฝั่งก่อนนะงดออกหาปลาก่อนนะคลื่นสูงจริงๆค่ะโอ้โห ว้า